เทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะคาดว่าจะมีประชาชนเดินทาง
เดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ย
สองล้านคน เยอะเลยค่ะ เยอะนะ
แล้วก็เชื่อว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสงกรานนะคะ
ทั้งเรื่องของการกินการเที่ยวขอใบกำกับภาษี
สามารถลดหย่อนภาษีได้ก็เป็นมาตรการที่กระตุ้นการท่องเที่ยวได้ดี
ในช่วงสงกรานนะคะดังนั้นเดินทางเยอะเที่ยวกันเยอะ
ก็ต้องมาดูเรื่องของความปลอดภัยกันหน่อย
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดเผยถึงการเตรียมแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย
ในการให้บริการระบบขนส่งสาธารณะในช่วงสงกรานปีนี้นะคะ
เพราะว่าหยุดยาวติดต่อกัน ห้า วัน ตั้งแต่ สิบสาม ไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายน
ระบบขนส่งมวลชนจะเพิ่มเที่ยววิ่งค่ะ ทั้งรถบขส รถร่วมบริการ
รวมทั้งขบวนรถไฟ เที่ยวบิน ก็จะเพิ่มให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะ
จะเพิ่มเที่ยววิ่งจาก สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เที่ยว เพิ่มเป็น สี่แสนหกพันสองร้อยสี่สิบแปด เที่ยว
เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เที่ยวนั่นเองค่ะ
บขสเขาจัดเที่ยวรถเสริมระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด เมษายน
รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ เที่ยว เฉลี่ยก็คือวันละ สองพัน เที่ยวนะคะ
ทำให้มีรถวิ่งบริการรวม เก้าพัน เที่ยวต่อวัน
รองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละกว่า สองแสนคน
รวมแล้วประมาณ สามล้านเจ็ดแสนคนค่ะ
ส่วนรถไฟก็เพิ่มเหมือนกันนะคะ
รถไฟเตรียมเพิ่มตู้โดยสาร หนึ่งถึงสอง ตู้
ในขบวนรถประจำทั้ง สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวน
โดยจะเพิ่มขบวนรถไฟฟรีทั้งขาไปและขากลับ

รองรับผู้โดยสารเป็น หนึ่งแสนเจ็ดพัน คนต่อวันจากปกติรองรับได้ หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ
ส่วนจุดตัดรถไฟก็จะมีการประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จัดเจ้าหน้าที่จัดอาสาสมัครไปดูแลในจุดตัดทางรถไฟที่ยังคงมีจุดลักผ่านหรือไม่มีเครื่องกั้น ห้าร้อยแปดสิบสี่ จุดนะคะ
ส่วนการเดินทางทางอากาศท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งค่ะ ทั้งที่สุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ ที่เชียงราย ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง รวมถึงที่หาดใหญ่
ก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารไปใช้บริการในช่วงสงกรานต์ แปดถึงสิบแปด เมษายน ประมาณ สาม ล้านเก้าแสนแปดหมื่น คน เฉลี่ยวันละ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน
มีเที่ยวบินประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย เที่ยวบินค่ะ เฉลี่ยก็คือ สองพันสองร้อยสอง เที่ยวบินต่อวัน
สำหรับจุดที่มีการจราจรหนาแน่นทั่วประเทศ สี่สิบเจ็ด จุด
อำนวยความสะดวกให้กับคนที่เดินทาง ประชาชนก็มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย
เขาคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีประชาชนเดินทางเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งล้านสองแสนคน
จากปีก่อนประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
เนื่องจากมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
สามารถไปลดหย่อนภาษีได้ทั้งเรื่องของการกินการเที่ยว
ก็เลยกระตุ้นให้คนเดินทางกันเยอะเลยนะคะในช่วงสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากจำนวนคนแล้วมาดูเรื่องของเม็ดเงินที่คาดว่าน่าจะสะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันหน่อย
เนื่องจากจำนวนคนเดินทางเพิ่มขึ้น
เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ค่าใช้จ่ายจากการกินเที่ยวเอามาลดหย่อนภาษีได้เนี่ย
ตอนนี้เขาคาดการณ์เลยว่าอัตราการเติบโตนะคะของการใช้เงินในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ขยายสูงสุดรอบ สาม ปีเลย
เป็นคำพยากรมาจากศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
เขาประเมินการจับจ่ายเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ บอกว่าจะมีเงินสะพัดขยายตัวถึงร้อยละ สี่จุดห้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดในรอบ สาม ปี และยังไม่มีสัญญาณใดที่สะท้อนให้เห็นการจับจ่ายที่ลดลงด้วยค่ะ
ปัจจัยบวกก็มาจากวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะ ไล่ไปเลยตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายน
และประชาชนเองก็อยากที่จะผ่อนคลายในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ พร้อมกับการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย
ประกอบกับการได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ที่อนุญาตให้นำค่าใช้จ่ายจากการกินการเที่ยวเนี่ยมาหักลดหย่อนภาษีได้
แต่ต้องย้ำในเมืองไทยนะคะต้องเที่ยวไทย
ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เชื่อมั่น บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยกำลังดีขึ้น ถ้าไม่มีปัจจัยภัยแล้งเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำให้การจัดการในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยขยายตัวสูงสุดได้ถึงร้อยละห้าไปจนถึงร้อยละเจ็ดเลยค่ะ
ถ้าไม่มีภัยแล้งปีนี้เนี่ยการใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์เนี่ยควรจะขยายตัวประมาณ ห้าถึง
นะครับควรจะขยายตัวมากกว่านี้และบรรยากาศจะคึกคัก
แต่บรรยากาศภัยแล้งเนี่ยสิ่งที่กลุ่มตัวอย่างตอบชัดก็คือว่ามีผลต่อการใช้จ่าย
แล้วก็มีผลต่อบรรยากาศในช่วงของสงกรานต์นะครับ
สิ่งที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารายได้จากการเกษตรเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็คือ
มีความรู้สึกว่าบรรยากาศสถานการณ์ที่มันเป็นภัยแรงเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยพร้อมในการใช้จ่ายมากนักคือความเชื่อมั่นไม่ค่อยเด่นนะครับ
สิ่งที่จะเห็นว่ามันเป็นตัวเป็นปัจจัยลบที่สำคัญเพราะเนื่องมาจากว่า
แม้ว่าเขาตั้งใจจะเตรียมเงินไว้เยอะแต่จำนวนของที่เป็นจำนวนชิ้นเนี่ยนะครับ
โดยภาพเนี่ยจะบอกว่าซื้อเหมือนเดิมและก็ซื้อในอัตราที่น้อยลง
พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่ประชาชนเขานิยมทำมากที่สุดในวันสงกรานต์กันหน่อยนะคะ
อันดับหนึ่งค่ะทำบุญร้อยละเก้าสิบสองนะคะ
อันดับสองนี่คือไปช้อปปิ้งร้อยละแปดสิบหกค่ะ ส่วนท่องเที่ยวเนี่ยก็อยู่ที่ร้อยละแปดสิบห้านะคะ
ทีนี้มาดูการท่องเที่ยวในประเทศคิดเป็นร้อยละเก้าสิบมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในประเทศเนี่ย สี่พันหกร้อย บาทต่อคน
ส่วนท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดสี่ นะคะ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อคนค่ะ
และประเด็นที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของสงกรานต์ก็คือการลดอุบัติเหตุ
ทางกรมคุมประพฤติบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุ
ทางท้องถนนเป็นอันดับสองของโลกเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
แล้วก็ผู้ที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปกติแล้ว
ก็จะให้ไปบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะไป ทำความสะอาดถนนไปตัดกิ่งไม้อะไรแบบนี้นะคะ อืม
แต่ดูเหมือนว่าไม่หลาบจำยังทำผิดกันอีกและส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
กรมคุมประพฤติเขาเสนอแบบนี้ค่ะ
เขาจะมีมาตรการบำเพ็ญประโยชน์ที่เข้มข้น
ด้วยการให้ไปช่วยเหลืองานในห้องดับจิตของโรงพยาบาล

แค่นี้ตกใจว่าเอ๊ะแค่เมาแล้วขับส่งห้องดับจิตเลยเหรอ
เปล่านะคะไปทำประโยชน์หลังสงกราน
ตอนนี้เสนอให้คอรมอลพิจารณาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวจะมีการพิจารณาว่าจะเริ่มในหลังสงกรานนี้ดีไหม

จะรอดูว่าจะสั่งให้เข้าไปห้องดับจิตหรือเปล่า
มาตรการที่เข้มข้นทางจิตใจ